ตามเรื่องนี้ต่อค่ะที่ร้อยเอ็ดที่เมื่อวานเล่าไปอะค่ะ
ว่ามีคุณลุงเลี้ยงวัววัยหกสิบเอ็ดปีถูกฆ่าตาย
ไปพบศพอยู่ที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
และสภาพศพคือน่าตกใจก็คือมีบาดแผลเวอะหวะค่อนข้างเยอะพอสมควร
มีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนก็คือเพื่อนบ้าน
แต่เขาเป็นคนเหมือนแบบมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
สอบปากคำแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐาน
วันนี้ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่ม
คือสูบน้ำออกมาจากสระเลยนะพี่อุ๋ย
คือสระที่พบร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่สูบน้ำกันออกมาแบบนี้เลย

เพราะว่าพบศพลอยอยู่ในสระใช่ไหมคะ
แล้วไปเจอเหมือนกับเป็นหน้ากากอนามัย
ไปเจอหลักฐานอยู่ที่ก้นสระเลย
ที่มันเป็นโครนดินดินไปเจอหลักฐานอยู่ตรงนั้นค่ะ
เดี๋ยวเราตามต่อนะคะเพราะว่าต้องหาคำตอบให้ได้

คุณลุงศรีลาสุมาลีอายุหกสิบ

ท้ายหมู่บ้านบ้านหนองม่วงส้ม
ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

โอ้โหที่หัวนี่เวอะแบบกระโหลกเปิด

วันนี้ตำรวจก็เลยสูบน้ำ
แห้งแบบนี้แล้วอย่างที่บอกว่ามันไปมีร่องรอยที่โครนนะคะ
เป็นร่องรอยเหมือนเป็นแบบเป็นร่างคนอะ
เป็นรอยร่างคนนอนอยู่ที่ก้นสระ

น่ะสิพี่อุ๋ยเนี่ยเป็นรอยแบบนี้
หมายความว่าร่างคงจมไปถึงก้นสระเลยเนอ
โอ้โห แล้วโครนเป็นรูปเป็นรูปคนอะ

น่าจะก่อเหตุตรงสระน้ำนี่แหละค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ไปค้นบ้าน
ของนางสาวสายทอง

ซ่อนอยู่ในห้องนอนเจ้าหน้าที่นำเสื้อผ้าของผู้ต้องสงสัย
ที่ใส่เมื่อวานไปตรวจสอบ แล้วก็ตรวจสอบห้องน้ำค่ะ มันก็
น่าแปลกใจห้องน้ำมีคราบเลือด แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นคราบ
เลือดใครหรือว่าเลือดสัตว์หรือเลือดคนหรืออะไรนะคะแต่มัน
มีคราบเลือดเนี่ยคือสิ่งที่เจอที่บ้านของผู้ต้องสงสัยมัน
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็แปลก เนี่ยมีมีด แล้วมีทั้งสปาต้ามีทั้ง
อิโต้แล้วทำไมมีดไปซุกอยู่ในห้องนอน เอ๊ะใช่คนที่เมื่อวาน
ได้คุยกับเรา ใช่ใช่พี่อุ๋ยคนคนเดียวกันค่ะคนที่บอกว่าเป็นผู้
ต้องสงสัยที่เมื่อวานเล่าที่บอกเป็นเพื่อนบ้านแล้วเขามีอาการ
ดำเนินคดีอะไรเพราะหลักฐานมันยังไม่ชัด แต่ก็เนี่ยไงก็เลยต้องมาบ้านเขามาหา ครับ
หลักฐานอะไรเพิ่มว่าใช่ไหมเกี่ยวไหม ก็อาจจะเอาไปเทียบเคียง
ใช่ค่ะและคราบเลือดในห้องน้ำคือเลือดใคร
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเรา
ไปคุยกับนายบุญเกิดอายุเจ็ดสิบสองปี
เจ้าของที่ที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าได้รับการติดต่อจากตำรวจ
ว่าขอสูบน้ำออกจากสระได้ไหม
เขาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่นะคะ
พอสูบน้ำออกเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
ไปเจอหน้ากากอนามัยจมอยู่กับโครน

แล้วเจ้าหน้าที่ก็สั่งห้ามลงไปที่สระน้ำนี้
คือต้องรอให้มันแห้งกว่านี้อีกหน่อย
แล้วจะต้องหาเพิ่มก็คือมีด
อาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
มันจะตกหล่นอยู่แถวสระน้ำตรงนี้หรือเปล่า
เจ้าของที่ตรงนี้นะคะก็บอกว่าตกใจมาก
เพราะแถวนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรมาก่อนเลย
และยืนยันว่าคุณลุงผู้เสียชีวิต
ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร ครับ
ทางด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางบันลัง
ยืนยันกับทีมข่าวว่าตอนนี้ยังคาใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของสามี
สิ่งแรกที่สงสัยคือ

เขาบอกว่าเอาควายไปผูกไว้ให้ที่ต้นไม้นะ

ไม่เห็นเคยมายุ่งเกี่ยวอะไรกับบ้านเขาเลย
อยู่ดีเดินมาบอกทำไมว่าเอาควายไปผูกไว้ให้ที่ต้นไม้นะ

ประเด็นที่สองสงสัยก็คือ
วัวที่บ้านของผู้ต้องสงสัยเอาไปเลี้ยงอะ
อยู่คนละฝั่งกับควายของสามี
ที่ผ่านมาบ้านของผู้ต้องสงสัย
ก็ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับควายของเขาเลย
แต่ครั้งนี้เดินมาบอกว่าเอาควายไปผูกให้

ก็เลยคิดว่าอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติ

ก็คือทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ปกติเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาเลยนะ

แม่ของผู้ต้องสงสัยไปประชุมหมู่บ้าน

แล้วมันก็เป็นเวลาใกล้เคียงกับช่วงที่เกิดเหตุพอดี ครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
ก็เนี่ยขอพูดเหมือนเดิมพูดเหมือนเมื่อวาน

สงสัยลูกชายบ้านนี้มากที่สุด
ก็เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ตำรวจจับตานั่นแหละค่ะ
เขาก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยคนนี้

ขอให้ถูกทำร้ายถูกมีดฟันเหมือนสามีของเธอ
ยืนยันว่าจะไม่อโหสิกรรมให้เด็ดขาด

แต่ก่อนแกไม่เคยเดินสลับไปสลับมาใช่ไหม
ถ้าถ้าแกจะมาเนี่ยยายยายคนนี้ก็รู้ว่า

อันนี้แกก็สลับไปเดินไปเดินมา

พอเราเห็นแผลแผลผัวเรานี่

ทั้งที่ยายคนนี้น่ะยายสายนี่
ไม่เคยจับแม้กระทั่งควายยายเลย แล้วเห็นควายยืนตากแดดจะตายนี่แกก็ไม่เคยมาบอกเลยว่าควายมึงตากแดดผัวมึงไม่อยู่ไปเอาควายไม่เคยเลย เนี่ยพอไปเห็นแผลที่หัวผัวเนี่ยสงสัยตำ
ก็ในเมื่อภรรยาของผู้เสียชีวิต

ผู้ต้องสงสัยรายเดิมคนนี้อะนะคะ ตำรวจเองก็ยังไม่ตัดทิ้ง ครับ
สำหรับผู้ต้องสงสัยรายนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปบ้าน
ของผู้ต้องสงสัยคนนี้เลยคุณผู้ชม ไปดูหน่อยค่ะ
เป็นบ้านไม้ยกสูงใต้ถุนบ้านเลี้ยงวัวเจอตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ
คุณแม่ของผู้ต้องสงสัยก็นั่งอยู่ด้วยค่ะ ตัวแม่ยอมรับว่าลูกชาย
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทได้สักห้าหกปีแล้ว
เป็นโรคทางพันธุกรรมเพราะว่าพ่อก็เป็นแบบนี้
ลูกไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยใช้ยาเสพติด
ไม่เชื่อว่าลูกเป็นผู้ก่อเหตุเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ
ตำรวจก็เข้ามาเก็บหลักฐานเอามีดทุกเล่มไปตรวจสอบ
ถ้าผลมันออกมาสามารถยืนยันได้ว่าลูกแม่ผิดจริงแม่ก็พร้อมจะยอมรับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะมาบอกว่าลูกแม่เป็นผู้ก่อเหตุ
คือแต่ละวันพี่แกก็จะไปไหนมาไหนกับแม่ตลอด ไปด้วยกัน ไปหามดแดงหาอะไร ด้วยกันเอาวัว ไปเลี้ยงด้วยกัน ไปด้วยกัน ไป ไปนำกัน เออไปนำกัน ไปนำกัน แต่ว่า มื้อวันที่สิบมีวันที่สิบล่ะประชุม ที่ยายบ่ได้ไปนำเขา ไปแต่ช่วงเช้ากับช่วงแลง อืม อืม
ตอนแปลงัวเท่านั้นล่ะยายบ่เคยเห็นลูกเป็นจั่งซี้ แล้วคันสมมุติว่าเฮ็ดอีหลีแม่ก็ยอมรับ แต่ว่าคันคันมีหลักฐานมาเถาะแต่ว่าแม่นั่นบ่เคยเห็น
ผู้ต้องสงสัยก็อยู่นะคะตอนนักข่าวของเราคุยกับคุณแม่แล้วเขาทำอะไรอยู่รู้ไหม
เขาไปนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน นั่งฟังวิทยุแล้ว อ่า

ทีมข่าวของเราบอกว่าสังเกตแววตาสายตาของผู้ต้องสงสัยคนนี้
ก็ดูตาของขวางเหมือนกันนะพี่อุ๋ย

ผู้ต้องสงสัยมองตาขวางเลย
ผู้ต้องสงสัยก็ตอบแหละก็คุยกับนักข่าวของเราแหละ
นักข่าวของเราก็ถามว่าวันเกิดเหตุตอนเที่ยงอยู่ไหน
หายไปไหนจะได้รู้ไงว่าเอออยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไหม
อยู่ตรงไหนหรือแบบไม่เกี่ยวเลยอะไรแบบนี้

ผู้ต้องสงสัยคนนี้ตอบว่าอยู่แถวบ้านนี่แหละ
นักข่าวของเราก็ถามย้ำว่าไปตรงทุ่งนาหรือเปล่า

ผู้ต้องสงสัยหันมามองตาขวางเลยนะ

แล้วก็พูดบอกว่าก็บอกว่าอยู่แถวบ้านไง

ก็บอกว่าอยู่แถวบ้านแล้วไงก็คือย้ำประโยคเดิม

แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวตัวเองไม่ได้ก่อเหตุค่ะ

เขาก็ตอบเขาเขาก็ว่ามันมันคือความจริงแล้ว
เฮาบ่ฮู้เฮาบ่อิหยังแม่นบ่อ้าย
ก็บ่รู้จักนำนั่นแหล้วครับ อืม อืมเมื่อวานนี่อัน
ส่วนเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
เราเพิ่มเติมนะคะ เขาก็บอกว่าปกติ ครับ
ผู้ตายเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใครมาที่ร้านก็มา
ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังซื้อขนมไปทุ่งนาไม่ได้ซื้อ

ที่ผ่านมามาที่ร้านก็มาซื้อขนม
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวหวาดภาวะ
กลางคืนก็ระแวงนอนไม่หลับ
เพราะยังจับคนก่อเหตุไม่ได้ไงคะคุณผู้ชม

ทางตำรวจนะคะผู้กำกับสพอาจสามารถบอกว่า
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ยึดมีดยึดของมีคมทุกชิ้นเลยคุณผู้ชม
ทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านของผู้ต้องสงสัยไปตรวจสอบ

คือรอผล ดี เอ็น เอ ในการประกอบสำนวนคดี
ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ต้องสงสัยจะปฏิเสธทุกอย่าง

ก็ต้องปล่อยตัวให้เขากลับบ้านแค่สอบปากคำอย่างเดียว

รอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันนะคะ

ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะเพราะว่าหลักฐานมันยังไม่ชัด

นะครับทุกผู้ชมครับส่วนอีกคดี